ที่พลทหารรุ่นพี่สามนายนะคะรุมทำร้ายร่างกายพลทหารรุ่นน้อง
เกิดขึ้นที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดลบบุรีนะคะ
พลทหารที่ถูกทำร้ายร่างกายอาการสาหัสนอนอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็ผ่านมาแล้วนะคะประมาณสองคืน
แต่ทีนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาครอบครัวไปเฝ้าอยู่ที่โรงพยาบาล
และบอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกใจชื้นมากยิ่งขึ้น
คุณหมอไปแจ้งว่าตอนนี้เขามีอาการดีขึ้น
ใช่ค่ะก็คือด้านล่างลงไปเริ่มขยับขาได้

ใช่ค่ะแล้วก็สมองบวมลดน้อยลง
คุณหมอบอกว่าสมองที่บวมและมีอาการตาย

มีโอกาสที่จะกลับมาฟื้นได้นะคะ
ความคืบหน้ากรณีที่พลทหารคชาชะพะทหารเกณฑ์
สังกัดหน่วยทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดลบบุรี

ทำร้ายร่างกายจนหมดสติไป
ล่าสุดช่วงสายทีมแพทย์เรียกญาติมาพูดคุย

ทีมแพทย์บอกว่าพลทหารคชา
เริ่มขยับช่วงล่างตั้งแต่เอวลงไปได้บ้าง
สมองแม้ว่าจะยังบวมอยู่
แต่บวมแล้วไม่ไปกดทับก้านสมอง
ในส่วนที่ควบคุมการหายใจเหมือนเมื่อวานนี้

และแพทย์ต้องเฝ้าดูอาการทุก๑ชั่วโมง
เป็นการประเมินการรักษาอย่างใกล้ชิด
ด้านนายคมฉันชะพะพ่อของพลทหารคชาเปิดเผยนะคะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งอาการจากทางทีมแพทย์บอกว่า

ตอนนี้รอขอให้มีปฏิหารให้ลูกกลับมาเท่านั้นเอง
เพราะครอบครัวยังมีความหวังอยู่ทุกนาทีนะคะ

ทราบว่าลูกชายอาการดีขึ้นจากเดิม
คือก่อนหน้านี้หลังจากที่เกิดเหตุ
พาน้องไปที่โรงพยาบาลพาพลทหาร

คุณหมอแจ้งกับทางญาติบอกว่า
พลทหารรายนี้มีโอกาสรอดสักประมาณ สามสิบ
แต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าบรรยากาศต่างอาการต่างดีขึ้น
ก็เลยทำให้ครอบครัวใจชื้นขึ้นมานะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณหมอก็บอกไปแล้วนะ

แต่คุณพ่อเชื่อว่าน่าจะกลับมาได้
เพราะลูกชายเป็นคนมีสุขภาพแข็งแรง

นอกจากนี้ครอบครัวยังได้กล่าวขอบคุณทางกองทัพบกด้วย
ก็คือต้นสังกัดโดยเฉพาะพันโทมนชัยยิ้มอยู่
ผู้บังคับกองพันธหารราบที่๓
กรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ที่จังหวัดลบบุรี

บอกว่าขอบคุณเนี่ยเพราะผู้บังคับบัญชาไม่ปกป้องคนผิด
ก็คือทหารรุ่นพี่ทั้งสามนายอยู่ให้กำลังใจตลอด
ดูแลครอบครัวและพลทหารคชาเป็นอย่างดี
อย่างที่ผู้บัญชาการทหารบกบอกไป
ว่าถ้าเกิดว่ามีคนทำผิดก็ไม่ละเว้นนะ
แม้ว่าจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
ว่าไปตามระเบียบวินัยที่มันเกิดขึ้น
เอาล่ะถามว่าเรื่องของการดำเนินคดีล่ะ
การดำเนินคดีกับพลทหารทั้งสามคนเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปที่ท้องที่ที่เกิดเหตุ
ก็คือสพเมืองลบบุรีตำรวจบอกว่า
ตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีอาญา
กับพลทหารทั้งสามคนแต่คุณผู้ชมใจเย็นนะคะ

ตำรวจบอกว่าก็เพราะว่าต้องรอ
รอใบรับรองแพทย์จากทางโรงพยาบาลอนันทมหิดล
เพื่อสรุปความรุนแรงว่าจะสามารถดำเนินคดี
กับสามพลทหารรุ่นพี่ได้ถึงขั้นไหน
บาดเจ็บสาหัสก็อีกเรื่องหนึ่ง
ขออนุญาตนะคะถ้าเกิดว่าเป็นอะไรไปก็อีกคดีหนึ่งนะคะ
ตอนนี้ทางต้นสังกัดได้ทำการสอบสวนสามพลทหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ทั้งสามคนก็ยอมรับว่า
มีปัญหาส่วนตัวกับพลทหารคชา

เรียกพลทหารคชามาซ่อม

ให้พุ่งหลังก่อนเริ่มแรกให้พุ่งหลังก่อน

จนกระทั่งพลทหารคชามีอาการสาหัสแบบที่เห็น

และไม่คิดว่าพลทหารคชาจะบาดเจ็บสาหัสแบบนี้นะ
ซึ่งทั้งนี้นะคะทางกรมทหารซึ่งเป็นต้นสังกัด
ควบคุมตัวพลทหารทั้งสามนาย
ไปคุมขังอยู่ในเรือนจำภายในกรมทหาร
ก็คือว่าง่ายตอนนี้อยู่ในคุกทหาร
เป็นการรอลงโทษทางวินัย
แต่ถ้าหากตำรวจต้องการพลทหารทั้งสามนาย
ที่ก่อเหตุไปดำเนินคดีทางอาญา
กรมทหารต้นสังกัดพร้อมนะคะ
ที่จะส่งตัวไปให้ตำรวจดำเนินคดีได้ทุกเมื่อก็คือย้ำแล้วนะคะ
ถ้ามีความผิดจริงโดนทั้งวินัยและอาญา

พันเอกธวัชชัยตั้งพิทักกุล
ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์
ได้เดินทางไปให้กำลังใจและรับประทาน
ข้าวกลางวันร่วมกับครอบครัวของพลทหารคชาด้วยนะคะ

หลังจากที่ครอบครัวไปติดตามอาการพลทหารคชาที่โรงพยาบาลแล้ว

ทำพิธีลักษณะที่เขาบอกว่าเป็นการเรียกขวัญ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บริเวณโรงนอนชั้นล่าง

ครอบครัวก็เลยไปลักษณะของการเรียกขวัญนะคะ
โดยเฉพาะคุณแม่เรียกชื่อลูกไปด้วย

บอกกลับมาหาแม่นะลูกกลับมาหาพ่อนะลูก

เอาล่ะคุณผู้ชมอาการโดยรวมก็ดีขึ้นนะคะ